ไทยรัฐกรุ๊ปของเราจะจัดงานสัมมนาดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขเศรษฐกิจการหาทางออกในเรื่องนี้นะฮะจากวิกฤตของโควิด สิบเก้า นะครับและดังนั้นวันนี้เราพูดถึงเรื่องของภาคการท่องเที่ยวติดตามได้จากรายงานครับ จากปกติแล้วถนนข้าวสารจะเป็นถนนที่ไม่มีวันหลับจะมีนัก
องเที่ยวเดินกันพลุกพล่านทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ณวันนี้แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแม้แต่คนเดียว ร้านค้า ร้านอาหาร บริษัททัวร์และโรงแรมต่างๆ ปิดตัวลงมากมาย แม้กระทั่งแม่ค้าขายน้ำรายนี้ที่บอกกับผม
ตอนกลางคืนรายได้หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะทนสู้ต่อไปเพราะยังพอมีความหวัง กลางวันไม่ต้องพูดถึงอย่างที่เห็นแต่กลางคืนพอได้อยู่ อย่างพี่เนี่ยขายน้ำอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบกับรายได้ของเราไหม มันมีอยู่แล้วครับเพราะป้าถึงจะ
ทำกับต่างชาติแต่ป้าก็ทำกับคนทำงาน ในเมื่อเขาไม่ได้มาทำงานรายได้มันย่อมขาดอยู่แล้ว ใช่มันก็ไม่มีพนักงานมาทำงานนะครับลูก แล้วถ้าเกิดว่าเออถ้าเกิดมันเปิดประเทศเพราะว่าอย่างข้าวสารนี่มันบูมไวอยู่แล้วเพราะมันเป็นมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วอะ ร้านปิดหมดเลยเนี่ยใช่ไหม
ถ้าเปิดปุ๊บนี่ก็คือเต็มเลย
โรงแรมหลายแห่งในถนนเข้าสารก็ปิดตัวลง
ส่วนที่ยังเปิดอยู่ก็เลิกจ้างพนักงานไปเป็นจำนวนมาก
ถึงแม้จะลดราคาห้องพักลงแต่ก็มีคนเข้าพักเพียง หนึ่งถึงสอง ห้องเท่านั้น
คือมันไม่เหมือนเดิมอะ แล้วจะมีคนเข้าพักอยู่ไหม ตอนนี้ที่โรงแรมเปิดเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทก็จะมีอยู่แค่ประมาณห้องสองห้อง จากเดิมรา
ปกติเลยเท่าไหร่ ก็ประมาณ สองพันอัพสามพันประมาณนี้ค่ะ ใช่ ก็ยังมีอยู่แค่ประมาณห้องสองห้อง เป็นคนไทยค่ะ แย่ไม่แย่ เหลือห้าร้อยบาท ห้องสองห้อง คนไทยหรือต่างชาติครับ
ที่มีหน้าที่นำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย
ประเมินว่านี่คือวิกฤตที่หนักที่สุดและยาวนานที่สุดของภาคการท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวไทยอาจจะกลับมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้า

ให้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันยาวนานขนาดนี้
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้เราอย่างรุนแรงที่สุด
เพราะว่าจากเดิมเนี่ยที่เราเคยมี นักท่องเที่ยวนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยร่วม สี่สิบ ล้านคนที่เข้ามาในประเทศไทย
แต่ในปีนี้หลังจากที่มีการแถลงข่าวต่างๆในสถานการณ์โควิดตอนเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม
ทั้งปีที่เข้ามาก่อนที่จะปิดน่านฟ้านะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งหมดแค่ หกจุดเจ็ด ล้านคน
เป็นการสูญเสียที่ที่เรียกว่า รุนแรงและน่ากลัวที่สุด
แต่สิ่งที่ผู้ประกอบการเราคิดไม่ถึงก็คือว่ามันยาวนานมาก
วันนี้สิ่งที่เราคาดหวังคืออยากให้ทางภาครัฐพิจารณาว่า
สถานการณ์ที่มันดีขึ้นเรื่อยของสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นไปได้ไหม
วันหรือ เก้าสิบ วัน รวมทั้งตัวเราเองก็ปลอดเชื้อ คือไม่มีเชื้อในประเทศแล้ว
แต่ว่าให้ทำในลักษณะที่ว่าเปิดประเทศให้ประเทศเหล่านี้อย่างเช่น
จีนเกาหลีเวียดนามออสเตรเลียนิวซีแลนด์
ซึ่งเป็นประเทศที่ทางกรมควบคุมโรคก็ทราบอยู่แล้วว่ามีประเทศอะไรบ้าง
แล้วมาในลักษณะที่เราสามารถควบคุมได้อะค่ะ ทัศนัยโคตรทองข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงาน ทีมข่าวของเราก็ปูพื้นไว้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในทุกภาคส่วนเลยนะครับ
จะมีการจัดเวทีเสวนาครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบปีนะครับ
ภายในงานจะมีการจัดเวทีเสวนาในหัวข้อเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า
จุดยืนของไทยในเวทีโลกนะครับ
เพื่อเป็นพื้นที่สื่อกลางระหว่างผู้กำหนดนโยบายภาคส่วนต่าง
แล้วก็ภาคธุรกิจเพื่อวันพรุ่งนี้ของเศรษฐกิจไทยนะครับ
ก็จะมีผู้เสวนาที่มีบทบาทสำคัญต่อเรื่องของทั้งนโยบายนะฮะ
โดยเฉพาะนายอาคมเติมพิยาภัยศิษย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
ดรเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะฮะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ

แล้วก็ยังมีปราธกฐาพิเศษโดยนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเชา
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
ถามว่างานมีวันไหนให้คุณผู้ชมจะได้ติดตามกันนะครับ
หรือว่ามาร่วมงานก็ได้นะฮะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามทุ่มนะครับ
ในวันและเวลาดังกล่าวนะฮะหรือสามารถติดตามความเคลื่อนไหว
ด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจตลอดสัปดาห์นี้เลย
กับทางไทยรัฐทีวีนะครับทั้งรายการข่าวเที่ยง
ก็จะมีสกรูปอย่างที่คุณผู้ชมได้รับชมกันไปนะครับ
ในรายการข่าวเที่ยงพบกันอีกครั้งวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
นั่นคือสกรูปที่เราจะจัดทำให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ